อีกหนึ่งคนค่ะที่ออร่าจับไม่แพ้กันก็คือคุณมิวนิถาว่าที่คุณแม่มือใหม่ป้ายแดงนะคะ
บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยโหตั้งแต่ประกาศว่ากำลังตั้งท้องอยู่
ร่าคุณแม่มันมาจริงผิวพันเอยหน้าตาเอยสดใสมากนะคะคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้เนี่ยก็ท้องอยู่ประมาณสามเดือนแล้ว
ก่อนหน้านี้ไปออกงานงานนี้แหละนางก็ยังสวมส้นสูงตามปกติ
เจ้าตัวก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าจริงเนี่ยปรึกษาคุณหมอแล้ว
คุณหมอบอกว่าไม่ต้องห่วงคือจริงมันใส่ได้นะคนท้องใส่ได้ประมาณ๑๒ชั่วโมง
เอาที่ตัวเองไหวนะคะส่วนเรื่องเพศของลูกเนี่ย
อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันทายหน่อยอะเรือนขวัญพี่แจ๊คดูจากความสวย
คิดว่าเป็นผู้ชาย ผู้หญิง ว่าเราเจอตัวจริงแล้วว่า

จะเปิดโหวตในเพจบันเทิงไทยรัฐมาก

ที่แน่เนี่ยคุณแม่ตัวคุณมิวเองเนี่ยเขารู้แล้วว่าลูกเนี่ยเพศอะไร
ส่วนทางด้านคุณสามีไฮโซเซนต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ลูกหนักมากถึงขั้นเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ไว้ให้ลูกแล้ว
นี่ลูกเพิ่งสามเดือนเองนะและช่วงวันหยุดยาวสงกรานก็วางแพลนเอาไว้
ว่าจะพาศรีภรรยาคนสวยกับลูกน้อยไปเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะ
พักผ่อนกันที่ภูเก็ตอีกด้วยจ้า

ไม่เจอพี่แซคนานมาอีกทีก็คือเป็นคุณแม่แล้วนะ
ก็จริงใส่ได้ค่ะถามคุณหมอมาแล้วคุณหมอว่าถ้าแบบใส่แบบสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้ใส่ได้ไปงาน
ไม่รู้ลูกได้หลานสาวหลานชายแล้วนี่ไม่รู้เลย

ค่ะการก็จะไปภูเก็ต ก็ไปใต้เลยค่ะ
ก็คือว่าเจอตัวจริงสวยจริง

ก็ยังไม่คลอดเนาะก็ท้องไปก่อนนะคุณผู้ชมค่ะ